จะบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งดารานะคะที่โดนพิษมรสุมค่ะ
ล่าสุดมีละครถึงห้าเรื่องด้วยกันโอ้โหนะคะ
บทบาทนะก็ฟาดฟันด้วยนะคะแถมแต่ละเรื่องนะ
แล้วก็วันเกิดครบ ยี่สิบแปด ปีปีนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยที่จะถึงนี้
ยังเตรียมชวนแฟนคลับทำบุญล้างทุกข์ล้างโศกอย่างนั้นเลยนะขนาดนั้นเลยนะคะ
แต่หวานใจจะไปด้วยหรือเปล่าแล้วจัดวัดไหนอย่างไรบ้าง
ฟังรายละเอียดจากหนุ่มไต้ฝุ่นกันเลยค่ะ

โรงพยาบาลพระมงกุฎครับผมจริงแล้วจะชวนเพื่อนที่เป็นเป็นนักแสดงไปอะไรอย่างเงี้ย

น่าจะตั้งใจแบบดูแลครอบครัวให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตลอดมาก็พยายามทำงานโดยเก็บเงิน
ไม่ได้คิดถึงแบบครอบครัวเราแต่งงแต่งงานนี่เนาะ
ยังครับยังครับเพราะว่า เรา เรายังเขาเรียกว่ายังยังไม่ได้พร้อมที่ที่จะดูแลใครมากขนาด
แบบว่าแต่งงานถึงขั้นแต่งงานขนาดนั้น
ก็ยังอยู่อยู่ดีครับเราดูแลอยู่ดีครับดูแลจิตใจกันดูแลหัวใจกันไปเรื่อยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถเอลพริวด้วยนะคะ
สำหรับไต้ฝุ่นเอง ใช่ค่ะก็ต้องรอดูแล้วกันห้าเรื่องที่ว่าจะมีบทบาทอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างนะคะ